การขายของออนไลน์ต้องสะเทือนแล้วค่ะ
เพราะคุณสามีทุ่มทุนสร้างมาก
ลงไปนอนกับพื้นแล้วใส่ชุด เป็นแบบนี้
เขาส่วนบนใส่ส่วนล่างคาบตัว
ช่วยภรรยาขายของ

อะ คนมาซื้อเยอะมากแล้วนี่
จริงพี่เบิร์ตเป็นสามีแห่งชาติ
เป็นสามีที่บอกว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะ

ทุ่มทุนนอนนิ่งเป็นหุ่นค่ะ

ที่ชื่อว่าของเมียก็คือของเรานะคะ
โดยเสื้อผ้าที่นำมาขายเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นผู้หญิงค่ะ

มีทั้งมือหนึ่งมือสองราคาก็ตั้งแต่

เล่นใหญ่เบอร์แรงขนาดนี้ก็เลยทำให้ลูกค้าเนี่ย

แล้วก็สั่งซื้อสินค้ารัวเลยนะคะ

การพรีเซนต์เสื้อผ้าที่แตกต่างจากเพจอื่นนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าจะยืนถือแล้วก็ลองใส่ให้ดูธรรมดา
นี่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแบบนี้นะคะ

ประสบความสำเร็จจากการเป็นตัวแทน
เห็นไหมนอนนิ่งแบบนี้แล้วนะคะ
งานนี้พ่อบ้านใจกล้าก็เลยปิดกล้าขาแข็งค่ะ

มาช่วยไลฟ์สดขายเสื้อผ้าของเมียกันเลยทีเดียวเห็นไหม

แหม นี่เห็นไหมนี่เขาเป็นเพื่อนกันนะสองคนนี้
เรียกเพื่อนมามาให้ช่วยใส่
คุณภรรยาเป็นแอดมินก็คือคอยจดรับออเดอร์ไป

เอาชุดเรสของผู้หญิงมาทาบในตัวผู้ชาย
อันนี้คือเป็นของมือหนึ่งและมือสอง
มือหนึ่งและมือสองคละกันไปค่ะ
ก็ราคาขายตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อย

กลิ่นใครหอมเอออะไรอย่างนี้